คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู to your ears คุณกำลังฟัง Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
รู้สึกแบบหายใจแวบเดียวพรีเมียร์ลีกจบแล้วเหรอเนี่ย
เพิ่งยังรู้สึกว่าแบบโดนล้อโดนแซวอยู่เลยของแบบลิเวอร์พูลอะ
ไอ้ที่บอกว่าแพ้แพ้รวดไม่ชนะ ใคร เออ เออ

มันจบแล้วฤดูการนี้ซึ่งเอาจริง
ใช่ในรอบยี่สิบปีด้วยนะ อ่า

อีกทีมหนึ่งก็คิดว่าถึงตอนนี้ยังไม่ชัวร์
ซึ่งจริง ถามว่าเสียใจไหมไม่ได้ไปมันก็เสียใจอยู่แล้วแหละ
แต่ถ้าเกิดเราวัดจากฟอร์มวัดจากผลงานจริง
จบที่ห้าก็ถือว่าบุญหัวแล้ว

มันอาจจะเอ้ยพอได้นะถึงลุ้นท็อปโฟร์เลยนะเว้ย
แต่ถ้าเรามองตั้งแต่ต้นถึงตรงนี้

มันไม่ได้จบแบบที่เก้าที่สิบ

บางทีคือเวลาเขาเล่นฟุตบอลเขาไม่ได้เล่นฟุตบอล

แล้วคุณตกรอบคุณคุณมีข้ออ้างเว้ย
นี่เซบีย่าอีกแล้วเนี่ยไอ้นัดชิงปีนี้ก็เซบีย่าอีกแล้วเนี่ยเจอโรม่าเจอโรม่า

เรื่องเล่าจากเบอร์เสื้อเบอร์สามสิบ
ก่อนหน้านี้ก็คือในน่าจะไม่ผิดน่าจะประมาณช่วง มกรา

หนีตกชั้นมาตลอด แล้วปีเนี้ยขยับขึ้นมาเล่นฟุตบอลยุโรปอืม
ณตอนนี้ยังเป็นที่สาม
ที่สามซึ่งคิดว่า น่าจะน่าจะจบที่สามในความรู้สึกผม
เป็นกองกลางชาวบราซิลนะ อายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับ อืม

อันนี้ก็คงพูดกันแฟรงค์ตรงไปตรงมาก็คือไม่มีใครรู้จัก อ่า
ต่อให้ว่าย้ายมาจากโอลิมปิกลียงก็ตาม

อันนี้อันนี้แบบพูดแบบเหมารวมแล้วกันก็คือเดาว่าไม่น่าจะมีคนดูเยอะ
เช่นตีสองของเช้าวันจันทร์ตี

ซึ่งถามว่ามีไหมมีเยอะเหมือนกัน

มันยังน้อยอยู่ยังน้อยอยู่เมื่อเทียบกับเมื่อเทียบกับขนาดของคนดูฟุตบอลบ้านเรา

ถามว่าคนสนใจไหมก็ไม่ค่อย
พูดให้ชัดก็คือกำลังหนีตกชั้นอยู่ด้วยซ้ำ
มันก็ถือว่าเป็นเกียรติประวัติอย่างหนึ่งของนักเตะที่อาจจะโอเคไม่ได้ชื่อเสียงโด่งดังมากนัก
เริ่มมีผลงานที่เด่นชัดมากขึ้นตาม ลำดับนะครับอืม อืม
คือในวงการฟุตบอลมันตรงข้ามกับวงการบาสเก็ตบอลนะ
เพราะวงการบาสเก็ตบอลเนี่ยเบอร์เสื้อสูงเนี่ยยิ่งมีคนใช้เยอะถูกป่ะ
รวมถึงบางคนก็แบบเบอร์เก้าสิบเก้า เบอร์ เก้าสิบอะไรเงี้ย อ่า เบอร์ไป
แต่วงการฟุตบอลเขาจะเลือกกันแบบเบอร์เลขหลักตัวเดียว
เลยสามสิบไปเริ่มแบบเริ่ม เริ่มไม่ค่อย ไม่ค่อยมีนะ
อาจจะมีสามสองแต่แบบถ้าแบบหลักสามสิบเก้าเนี่ยแปลกมาก

น้อยมากครับซึ่งมันก็น่าสนใจว่าเบอร์ที่เขาเลือกก็คือเบอร์สามสิบเก้าเนี่ย
หมายเลขสามสิบเก้าเป็นเลขที่มีความสำคัญต่อชีวิตเขาเป็นอย่างมาก
เขาบอกว่าเป็นเบอร์เสื้อที่วิเศษ
แล้วก็หมายเลขสามสิบเก้าเนี่ยเป็นสิ่งที่มอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับชีวิตของเขา โอ้โห
แล้วก็เบอร์สายเก้าเนี่ยยังเป็นเบอร์ที่มอบความฝันให้กับตัวเขาอีกด้วย

เลขสามสิบเก้ามันคือเลขรถแท็กซี่
เป็นเบอร์ที่แบบคุณพ่อทำงานเลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็ก
ก็ คือเลขสามสิบเก้าแบบมันเลย เป็นความสำคัญของเขาโอ้ อืม
มาตั้งแต่ตอนเด็กจนมาถึงการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ
เดี๋ยวมันจะมีดีเทลย่อยนะครับเดี๋ยวจะเล่าเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ

ชีวิตของเขาก็เหมือนกับนักฟุตบอลชาวบราซิลจำนวนมาก
เริ่มต้นมาจากฐานะครอบครัวที่ไม่สู้ดี

ก็ไม่ได้มีรายได้ที่สูงมากนัก
แต่ว่าเขามีสิ่งที่สนใจแล้วก็หลงไหลก็คือกีฬาฟุตบอล
ก็เหมือนกับเด็กบราซิลจำนวนมากที่
หวังจะให้ฟุตบอลเป็นเครื่องมือในการที่จะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของพวกเขาเอง
และฟุตบอลมันก็สามารถเปลี่ยนชีวิตได้จริง
โดยเฉพาะนักฟุตบอลจำนวนมากที่เป็นชาวบราซิล
ไม่ต้องยกตัวอย่างหรอกเนาะส่วนใหญ่ก็รู้กันอยู่

อย่างแรกก็คือการต่อสู้กับครอบครัวของตัวเองก่อนเลยอ่า
คือผู้เป็นพ่อเนี่ยชื่นชอบในกีฬาฟุตบอล
แต่ผู้เป็นแม่เนี่ยไม่ได้ชอบฟุตบอลขนาดนั้น

ซึ่งก็ตรงข้ามกับผู้เป็นพ่อนะครับที่หลงไหลในกีฬาฟุตบอลแต่สุดท้ายบรูโน่ กิมาไรส์ก็เลือกที่จะ เล่นฟุตบอลอยู่ดี นะครับ ตอนที่บรูโน่อายุ อืม
นะครับเขาก็เริ่มโตมาเล่นด้วยตำแหน่งริมเส้น
ก่อนที่จะขยับมาเล่นตำแหน่งกองกลางเหมือนปัจจุบัน
ก็คือก็คือเล่นเป็นกองกลางตั้งแต่เด็กอายุประมาณสิบสามปีเนี่ย

ไอ้อะไรนะกองหน้าร่วมชาติกองกลางร่วมชาติ

เพราะว่าถ้าอายุประมาณของบลูโน่ก็คือประมาณยี่สิบห้าใช่ไหม
ถ้าย้อนกลับไปสักสิบกว่าปีที่แล้วอย่างเงี้ย

แล้วก็ชีวิตของบลูโน่ก็ไม่ได้โดยด้วยกีบกุหลาบ
เพราะว่าคุณพ่อก็คือเป็นคนทำทำงานขับรถแท็กซี่ คุณแม่ทำงานในร้านมอเตอร์ไซค์ก็ รายได้ก็ไม่ได้เยอะมาก นัก ไม่ได้คนร่ำรวยก็คือต้องทำงานทั้งวันทั้ง คืน หาเช้ากินค่ำเหมือนกับ ผู้คนจำนวนมาก นะครับโดยที่ อืม อืม อ่า ไม่ใช่คนร่ำรวย อืมอืม อืม
คุณพ่อของเขาจะว่างเพียงแค่วันเดียวคือวันเสาร์
ซึ่งเป็นวันที่คุณพ่อของบลูโน่ก็จะมาดูเขาเล่นฟุตบอล

ตอนที่บลูโน่อายุประมาณสักสิบเอ็ดขวบนะครับ

เป็นนักเตะที่มีทั้งพรสวรรค์และพรแสวงอยู่ในตัวนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นโบตาโฟโกฟูมิเนนเซ
แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ

แล้วก็อยากที่จะล้มเลิกที่จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพเหมือนกัน

แต่ว่ามันก็ตลกร้ายตรงที่ว่าคนที่ช่วยปลุกไฟ
ในการ อยากที่จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพก็คือคุณแม่ของบรูโน่อยู่ดี

ใช่ครับเพราะคุณแม่คงจะเห็นเหมือนกับคุณแม่หลายคนใช่ไหม
ก็คือเห็นลูกตัวเองแล้วก็ลูกก็ชื่นชอบในกีฬานี้
ก็อยากที่จะผลักดันลูกให้ไปถึงจุดที่พอจะเป็นไปได้
ไม่มีครอบครัวอยู่ใกล้ๆเหมือนก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย เขาต้องอยู่ในหอพักนะครับซึ่งค่อนข้างแคบ
แล้วก็มีเด็กอยู่จำนวนมาก สิ่งที่เขาทำก็คือร้องไห้ แล้วก็ร้องติดต่อกันหลายๆคืน โอ้โห
เพราะว่ามันก็อายุแค่สิบห้าแล้วต้องย้ายออกจากบ้านเกิดเมืองนอนนะครับแล้วมันไม่พอคือไอเด็กที่มันอยู่ในหอพักเดียวกันอะ
เออกูร้องไห้หันไปเอาเพื่อนก็ร้องไห้เว้ย

คุณจะเห็นเด็กรุ่นราวคราวเดียวกันหันหน้าเข้ากำแพง

สิ่งที่ตามมาก็คือเสียง สะอื้น เสียง ร้องไห้เสียง ร้องไห้อ่า เสียงสะอื้น

ไม่ได้โฮมซิกอะแต่ถ้าคุณอยู่สภาพอย่างนั้น
ใช่กำลังจะบอกว่า คิดถึงบ้านหน่อย
เออ มีคนช่วยบิวอะเออก็เหงา
แต่หันไปแม่งมีคนร้องไห้คิดถึงบ้านอยู่แบบเยอะมันก็ต้องร้องเว้ย

หลังจากที่อยู่กับออแดกซาวปาโลมาสามปีคราวเนี้ย
มันก็คือจะเป็นช่วงที่จะต้องเซ็นสัญญาเป็นนักฟุตบอลอาชีพฉบับแรกแล้ว

ตัวของบลูโน่เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยจะมั่นใจว่าตัวเขาถึงที่สุดแล้วอะ
จะได้เป็นนักเตะอาชีพหรือเปล่า นะครับ
เพราะว่าถ้าหากตัวเขาถูกคัดออกจากทีมซึ่งมันสามารถเกิดขึ้นได้
แล้วถ้าหากถูกคัดออกจากทีมแล้วต้องทำอะไรต่อ
เพราะว่าลำพังของการเป็นนักฟุตบอลเยาวชนตอนเนี้ยเขามีเงินอยู่สี่ร้อยเรอัลบราซิลต่อเดือน
ก็ คือตีเป็นเงินไทยก็คือ สองพันแปดร้อย บาท นะครับ อืมอ่า
แล้ว ค่าใช้จ่ายอื่นๆอะโอ้เงิน สองพันแปดร้อย มันก็หมดนะ ไม่ไม่เหลือแน่ๆอย่างเงี้ย อืม
เขาก็เลยเริ่มมองหาอาชีพใหม่
เขาก็เล็งก็คืออาชีพที่ว่าก็คืออาชีพคนขับแท็กซี่ครับ

ใช่ไหมแล้วก็ตัวเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ทางสโมสรจะให้สัญญานักฟุตบอลอาชีพหรือเปล่า

เขาก็ไม่กล้าบอกที่บ้านเหมือนกันว่า

กำลังจะอายุสิบแปดปีเนี่ยจะได้สัญญาอาชีพหรือเปล่า

เขาก็ไม่ได้อยากให้ครอบครัวผิดหวัง

โอกาสในการยกระดับคุณภาพชีวิตมันก็จะหายไป
แล้วก็ทำให้แผนของการที่จะไปเป็นคนขับแท็กซี่ก็ยุติลง

คือจากเด็กที่ กำลังลูกคนใช่กำลังจะได้สัญญาหรือไม่ได้สัญญา ลูกผีลูกคน ที่
นั่งคิดถึงเรื่องขับแท็กซี่มากกว่าฟุตบอลแล้ว อะเออ มัน ได้ถ้วยอะ ใช่ อยู่ๆก็อู้
ได้ถ้วยได้สัญญาชีพ
เสร็จยับเสร็จพับได้ถูกยืมตัวไปยังทีมที่ใหญ่ขึ้น
แล้วดันได้ถ้วยรองของทวีปด้วย
โอ้โหเรียกว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยครับใช่ครับ มันไปแล้วอ่าถูกต้อง
เขาก็คิดอยู่นานเหมือนกันว่าจะเลือกใส่เบอร์อะไรดี

ใช่ เขาก็เลย โทรหา โอ้ โคเด็กจังวะ
ใช่ใช่ เขาเลยโทรไปหาที่บ้านว่าแบบเออโทรหาพ่อเออพ่อเอาเบอร์อะไรดี
พอก็บอกว่าเฮ้ยสามเก้าไง
อ่ารถแท็กซี่ของพ่อเบอร์มันมันคือศูนย์สามเก้าใช่ไหมมันก็คือเลขสามสิบเก้าอ่า
พ่อก็ขับรถไปส่งพ่อก็ขับรถแท็กซี่เลี้ยงดูอย่างเงี้ย
การเลือกเบอร์สามสิบเก้ามันมันเป็นตัวเลขมหัศจรรย์ใช่ ใช่ครับ มันที่นะมันที่นะ อืม
แล้วก็เขาบอกว่าถ้าไม่มีพ่อไม่มีแท็กซี่หมายเลขศูนย์สาม
ตัวเขาก็ไม่มีทางมาถึงการเป็นนักฟุตบอลชีพได้หรอก
เพราะฉะนั้นแล้วก็ผมจะใส่เบอร์
สิบเก้า อืม นะครับ โอ้โห

ตอนยูโรที่ที่ที่เยอรมันได้แชมป์เอ้ยที่เยอรมันเช็กอะเขายังไม่เกิดเลยอะโอ้โห ยังไม่เกิด เออยังไม่เกิด ยังไม่เกิด ใช่
ก็คือฟุตบอลโลกเก้าแปดก็คือยังไม่รู้เรื่องอะ อืม

อายุเนอะ เออคือแบบโอ้โห
เศร้าจังหวะนี่ไม่เกี่ยวกับบูโน่กิมาไรส์พูดถึงตัวเองเนี่ย ตัวเองล้วนๆเลย
แก่จังวะเราเนี่ย นะครับ
แล้วก็จริงมันมีเรื่องตลกปนความบังเอิญอีกเรื่องนึง
ก็คือว่าในตอนที่เขาตัดสินใจ ว่าจะเอาเบอร์สายเก้าใช่ไหม
ทางเขาเรียก kit manager ใช่ไหมเขาก็เอาเบอร์เสื้อมาให้กับบรูโน่
แล้วปรากฏว่าเบอร์เสื้อที่ว่านั้นก็คือสามสิบเก้าพอดี

ผู้ดูแลเขาบอกว่าไอ้เบอร์เนี่ยมันว่างอยู่ก็เลยเอาเบอร์นี้ไปให้
แต่ว่าถ้าตัวของบลูโน่ไม่โอเคเปลี่ยนได้
แต่บูโน่ก็งงว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวพวกคุณล้อ เออ ใช่ล้ออะไรเล่นหรือเปล่าคือไปแอบคุยกับเอเย่นมาหรือเปล่า แอบฟังเนี่ย แอบฟัง
ว่าแบบเฮ้ยผมอยากได้ใส่เบอร์สามเก้าพอดีอะไรอย่างเงี้ย ทางชุด
ทางคลิปเมเนเจอร์บอกว่าเปล่า มันว่างจริง

บูโน่บอกเนี่ยคือเพอร์เฟค นี่คือความสมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง
ไม่มีเตรียม เออไม่มีเตรียมหลังจากนั้นพอพอหลังจากที่วางโทรศัพท์กับพ่อเสร็จ
ลงตัวเป๊ะกันขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเฮ้ยนี่มันเบอร์เลขสายเก้า
มันคือเบอร์เลขแห่งมหัศจรรย์ชีวิต แล้วก็แบบเฮ้ยชัดเจนแล้วว่า อ่า
เนี่ย เหมือนพระเจ้ากำลังชี้ทางการเป็นนักบอลอาชีพให้กับเขาแล้ว
เออแล้วเขาก็จะสานต่อตำนานเบอร์สามสิบเก้าอันนี้ให้ได้นะครับ
คือพ่อของเขา นะครับ อันนี้มีเรื่องสั้นๆอีกเรื่องนึงก็คือ อืม
เพราะว่าการได้ไปเล่นนั่นหมายความว่าคุณจะได้รายได้หลายเท่ากว่าที่
อันหนึ่งก็คืออยากเล่นให้กับอัตเลติโกมาดริด นั่นแหละทำให้เขา เหมือนเลือกที่จะ
รอ แต่เขาก็ไม่รอเพราะว่ามันดันมีโทรศัพท์อันนึงโทรศัพท์สาย
เพราะจริงมัน พลิกนิดเดียวนะ ถ้าไปจีนนี่อีกเรื่องนึงเลยนะ ใช่
ใช่ อ่าเพราะหลีกจีนคงคง คงแบบ ไม่รู้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ต่อเนื่องขนาดนั้น

มันพลิกนิดเดียวจริงใช่มันคือคือ
เก่งไหมเขาเก่งแหละฝีเท้าคือเขาคนคนเดียวกัน
แต่การพัฒนาขึ้นเขาก็จะเก่งมาอยู่ในระดับที่เราเห็น
อาจจะเห็นในไทยลีกอาจจะเห็นหลายๆคนอะ

แต่เนี่ยการเลือกไปอยู่กับลียงมันกลายเป็นแบบ

ใช่ นั่นจริงๆมันสะท้อนว่าเออ มันแบบ

มันเจ๋งมากนี่คือเรื่องแบบเรื่องเล็กๆที่ที่โหนี่คือพลิกชีวิตคน
ใช่ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเขาอะ

แต่สักพักมันมีจดหมายจากมีโทรศัพท์จากลียงโทรมาอย่างเงี้ย อืม
แล้วคนที่โทรมาคือตำนานบราซิลคนนึงเหมือนกัน อ่าอ่าอ่า
มันก็สามารถที่จะซื้อใจกันได้เพราะเป็นคนชาติเดียวกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็ เขาก็ต้องผลักดันนักเตะคนนี้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
ซึ่งมันก็สุดท้ายมันก็เหมือนพี่ตาบอกอะมันคือนิดพลิกนิดเดียวนะ
ชีวิตมันพลิกนิดเดียวเลยนะครับ
ไปตลอดชีวิตเพราะว่าถ้าเราสังเกตให้ดีบริเวณตรงน่องขวาเนี่ย

อ๋ อ อืม เพราะฉะนั้นเลยไม่ต้องแปลกใจครับไม่ว่าจะเป็นการค้าแข้งที่ลียง
ไปร้านอาหารต่างแล้วเห็นเด็กใส่เสื้อเขาเบอร์๓๙
เขาบอกเนี่ยคือสิ่งที่เขาประทับใจมากคนเมืองนี้
แล้วก็เขาบอกว่า ถ้าหากเป็นไปได้ เขาอยากที่จะใช้ชีวิตที่เหลือในการค้าแข้งเนี่ย
ใช่ครับ นะครับ นั่นแหละครับก็สาเหตุก็คือง่ายครับ
ใช่นี่คือแบบ คือเราก็เห็นเขาเล่นมันก็ใช่
อยู่ในสนามก็ใช่วิธีการพูดวิธีการจาอย่างนี้ให้สัมภาษณ์เนี่ยมันชัดเจนมากว่า
เออเขา เขาเป็นคนใฝ่ดีคนหนึ่งอะไม่รู้จะ ใช้คำ ไหนนะ เออ ใช่ ใช่ใช่ใช่ใช่
ดวงดีทุกอย่างแบบจังหวะมันพอดีไปหมด

ของเขาเนี่ย ใช่ การตัดสินใจเขาดีด้วย
ถ้าเราเห็นนะทุกอย่างของเขาดีไปหมด
ด้วยจังหวะด้วยการตัดสินใจด้วยวิธีการเลือกของเขาคือ

เมื่อกี้ผมบอกว่าจุดเปลี่ยนมันเล็กนิดเดียวเองนะ

ถ้าเป็นเราอย่างเราเราเฮ้ยโอกาสมาถึงไปเตะจีน
ได้เงินด้วยดูแล้วเออเราอาจจะ
คือคือถ้าเป็นเราเราอาจจะถ่อมตนเราอาจจะรู้สึกเออเราได้แค่นี้แหละ

นี่เขา เลือกที่จะรอว่าเขามั่นใจว่าเขาไปได้ไกลกว่านั้นใช่ ใช่

ไปเรียบร้อยแล้วณปัจจุบันเพราะฉะนั้นเขาคือตัวหลัก
ของทีมใหญ่เนี่ยเกาะอังกฤษซึ่งนี่คือ
เป็นคนที่ทุกคนต้องรู้จักแหละหลังจากนี้โดยเฉพาะ
หลังจากนี้ผมเชื่อว่าเขาจะเขาจะมีชื่อเสียงกว่านี้
ในแง่ของเนมมิ่งเรื่องฝีเท้าเนี่ยมันเป็นเรื่องของการพัฒนาอยู่แล้วเนาะ
เพราะฉะนั้นโหนี่ ที่ถ้าเราฟังมา ผมบอกนะจากเด็กที่คิดถึงเรื่องการ
กูจะไปขับแท็กซี่แล้วอะ เออ แม่ง แน่นอนจริง
คือในบทสัมภาษณ์เขาเขาพูดแบบชัดเจนมากว่าแบบ
อีกนิดนึงคือจะจะไปสอบใบขับขี่แท็กซี่แล้วอะ
อีกนิดเดียวแท้แต่โอเคมันโอกาสของการได้รับสัญญาอาชีพมันมาพอดีเลย
มันก็ทำให้ตัวเขาก็ได้ทำอาชีพในสิ่งที่เขารักตั้งแต่เด็ก
ก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่ช่วยผลักดัน
แล้วก็ พรีเมียร์ลีกตอนนี้เข้มข้นเมื่อเมื่อสักครู่เพิ่งถ่ายเพื่อถ่าย
เพิ่งถ่ายจับยามสามแต้ม ก็คุยกันว่า เออเมื่อก่อน
ใช่เราเรามานั่งดูเมื่อกี้ก็ถึงบอกว่าอ่าลิเวอร์พูลแมนยูนิวคาสเซิล เอ่อแมนซิตี้อาร์เซนอลสเปอร์ อืม มีอะไรอีกอะ เชลซี
ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าใครได้ดูอ่าไม่ใช่ถ้าใครได้ดูถ้าถ้าใครฟังอยู่ตอนนี้ลองเปิดดู ตารางคะแนน สิบ ครับ
คุ้นหู มีบอลหมัดทีมเดียวที่ ชื่อชั้นดูดูดรอป อืม
นึกออกไหมมีเชลซีผสมอยู่ในนั้นมีวูฟ
ใช่ถึงบอกไงว่าโหตอนนี้มันกลายเป็นทุกทีมแทบจะเป็นทีมใหญ่หมดแล้วอะใน
นี่นี่คือทีม แย่งตกแบบแย่งอันดับเพื่อจะอยู่ต่อกันอะมันมันมันเออมันผมว่ามัน บอลมันพัฒนาไปแล้ว
เบอร์สามเก้าที่โคตรมีความหมายนะสำหรับเขา
ดูคลาสสิกมากดูดูเป็นเรื่องเป็นราวที่แบบ เขียนมา story นี้เขียนมา story
ถ้าได้ไปแชมเปี้ยนลีกไม่ไม่
สมมุติว่าถ้าถ้าได้ไปเลยนะ ก็โถสี่ อืม
โถสี่เนี่ยจะต้องเจอกับทีมที่เป็นทีมแชมป์จากลีกต่างแน่

ทีมที่มีสัมประสิทธิ์สูงก็คือโถสอง

คือจะเป็นทีมไหนไม่รู้แหละแต่เจอแน่
แล้วก็ต้องมาลุ้นกันว่าการเสริมทัพ
แน่นอนต้องเสริมไปยุโรปแล้วเนี่ย

ยังไงก็ต้องมีเสริมมาลุ้นกันว่าจะเสริมไปในทิศทางไหน
ผมว่าน่าสนใจ น่าสนใจ
ในทีมนี้นะผมว่าดูแล้ว น่าดูน่าดู
แต่ก็ ก็เอาใจช่วยอยู่
ก็นี่แหละ อ่าเขาเรียกอะไร
เพราะว่าหลังจากที่เราเผยแพร่วันนี้อีกวันหนึ่ง

แชมป์กับท็อปโฟร์ค่อนข้างจะชัดแล้ว

ไปแล้ว อ่าลีดก็

ตามบ่อนการพนันของต่างประเทศ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์

เขาให้ไปเก้าสิบเจ็ดก็ผมว่าก็ไม่น่ารอด
ตอนนี้ภาษีที่ดีกว่าคือ

เอฟ เอ คัพดันได้ด้วยอะ

มีมีเรื่องจิตใจอยู่เหมือนกัน
เนี่ยสำหรับผมนะถ้าเป็นคู่ชิง
ผมเชื่อว่าไม่รอด

แล้วเขาประสบการณ์ โดยเฉพาะ

ถ้าดูจากหน้ากระดาษอย่างนี้

ทุกคนรวมถึงผมมั่นใจเลยว่า

คือพอมองเห็นอยู่สไตล์การเล่นของ

มาลุ้นกันผมว่าก็อย่างน้อยก็สนุกแน่
แล้วจริงต้องบอกว่า

มันก็ไม่แน่เหมือนกัน ใจก็มาเหมือนกันอ่าใจก็มาเหมือนกัน

แต่ถ้าหืดขึ้นคอหน่อยก็อาจจะมีเป๋ได้
ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร นะครับก็

ช่วงปิดฤดูการเราจะไปท่าทีไหน
เดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีนะครับ

เพราะว่าด้วยเวลาที่ค่อนข้างจำกัด
ยังไงวันนี้ก็ พักผ่อน

วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม สวัสดีครับ Extra Time
พอดแคสต์เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที